ในช่วงของวันหยุดนี้เราได้มีการรวบรวมการแข่งขันแต่ละชนิด

มาให้คุณผู้ชมได้หัวเราะกันกามค้างกันไปเลย

เพราะว่าเราจะต้องหัวเราะได้ดังกว่านี้แน่นอน
พร้อมกันซ้อมหนึ่งสองสาม

เราจะได้หัวเราะกันแบบจริงใจแล้วก็สนุกสนานกันแบบโอ้โหแน่นอนนะคะ
เพราะฉะนั้นไปดูกันดีกว่าว่าการแข่งขันแรกนี่คือการแข่งขันอะไร

ดิฉันรู้แล้วนี่คือการแข่งขันจับกบ

ไม่ใช่วิ่งไม่ใช่จ๊อกกิ้ง

แล้วแต่สไตล์แล้วเขาก็มีการแข่งทั้งรุ่นประเภทชายล้วนหญิงล้วนด้วย
มาแต่ละคนเห็นไหมลีลา

ก็คือถ้าดอกมันปิวไปก็คือเข้าเส้นชัยก่อนเลย

อันนี้กีฬาจับกบนะฮะวิ่งจับ

คือวิ่งทุ่มสุดตัวไงเออ
แข่งขันกันแบบไม่ได้กลัวเหนื่อยกลัวอะไรกันเลยทีเดียว
เป็นการแข่งขันกีฬากีธราเยาวชนและประชาชนต้านยาเสพติดปี หกสอง
ที่ทางองค์การบริหารส่วนตะมนต์ปากแพรกจังหวัดนคร
ขออภัยสุราธานีเขาจัดขึ้น
โอ้โหเห็นแต่ละคนนี่อยากจะส่งคุณชนะลงไปแข่งด้วยเลย

ทำไมล่ะคะสงสารเพื่อนร่วมทีม

ใช่คือหน้าเขาต้องต้านลม
มันจะใช้เวลาในการต้านทานลมนิดนึง
หน้าผมไม่ใช่กระด้ง ถ้าอย่างนั้น
ถ้าอย่างนั้นถ้าคุณชนะไม่เหมาะที่จะไปวิ่งกระสอบ

ไปดูซิว่าคุณชนะจะแข่งสู้เขาได้หรือเปล่า

เฮ้ยอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงเร็วจะถึงแล้วจะชนะแล้วอีกนิดนึงดึงดึงคุณพี่เขาดึงคุณพี่เสื้อน้ำเงินจะไม่ไหวอยู่แล้วคุณชนะดึงอีกนิด

เฮ้ย ดูลีลานี่ขนาดว่าแข่งชักเกยอร์กลางอากาศคุณชนะยังแบบโอ้โหพุ่มขนาดนี้
คุณเห็นอกเห็นใจคุณพี่เขาหรือยังว่าเขาใช้แรงในการแบบเล่นชักเกยอร์จริงจังกับการแข่งขันขนาดไหน โอ้เมื่อกี้เกร็ง

ดูค่ะพี่เสื้อส้มกับพี่เสื้อม่วงเขาเป็นหัวหน้าทีมนะคืออยู่ต้นทางเป็นคนแรกของแต่ละฝั่ง
โอ้โหไงมันต้องแบบทรงพลังต้านทานแรงของฝั่งตรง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
ยอมไม่ได้อะทุ่มเงินสดตัวนะ สุดท้ายเมื่อดึงไม่ไหวก็ทำยังไงล่ะ ปล่อยมันไปตามกระแส
เออแต่ท้ายที่สุดแล้วสองฝั่งก็ต้องมีฝั่งแพ้ฝั่งชนะแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะคะก็แสดงถึงความมุ่งมั่นตั้งใจทุ่มกันสุดตัวจริงๆของการแข่งขันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะ เหนื่อยแทน